ก็เลยพาไปดูกิจกรรมของเด็กก็ละกัน
แต่ละบ้านเขาสัญหากิจกรรมนะมาให้ลูกได้เสริมพัฒนาการ
แต่ละบ้านบอกเลยว่าแสบสันสุดยอดแสบสวงไปเลยจ้า
เออมาดูบ้านแรกกันดีกว่านะคะเริ่มมาที่ครอบครัวตัวป่วนค่ะ
กับแก๊งสามยอดกุมารค่ะ
พ่อกายแม่ฮารุเนี่ยเขาพาไปเที่ยวเขาคอจังหวัดเพชรบูรณ์

ก็ต้องมีกิจกรรมให้เด็กได้ทำกันหน่อยค่ะ
นั่นก็คือการพาไปลุยไร่สตอเบอรี่ไปเลย

เด็กเนี่ยลงมือเก็บด้วยตัวเองนะคะ
สามยอดกุมารเนี่ยเขาก็เต็มที่เลยเอ้าลุยเลยค่ะลูกค่ะ
เอาถังไปเลยคนละใบแล้วก็เก็บกันอย่างสนุกสนานเลย

ค่ะ

ไม่ใหญ่ไม่พอไม่แดงด้วยลูก

โอ้โห หน้าตาแต่ละคน โอ้
มันเป็นยังไงลูก
เปรี้ยวขึ้นตาอาการนี้คือเปรี้ยวขึ้นตา
เลยค่ะน่ารักดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ต่อกันที่คู่พี่ชายน้องสาวกันบ้างดีกว่านะคะ
น้องอคินกับน้องละลินค่ะ
ลูกของแม่เนยโชติกานี่แหละคุณผู้ชม
บ้านนี้ไปเที่ยวหัวหินกันก็เลยแวะเก็บองุ่นกันสักหน่อย
นี่เด็กค่ะได้ลงมือเก็บด้วยตัวเองนะคะ
คอสตูมบ้านนี้บอกเลยว่านิดนึง

ขอโชว์ขั้นตอนการหมักด้วยการใช้เท้าน้อยเนี่ย

ยำไปไปไปเลย

เด็กเนี่ยเขาอยากทำไว้ให้คุณพ่อ

บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยมันเลิศแน่นอนค่ะ

กล้ากล้าแต่ว่าจะกินไหมก็ไม่กล้าหรอก

เออค่ะคุณผู้ชมปิดท้ายแล้วกันที่ครอบครัวของคุณพ่อกัปตัน

ไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนไกลนะจ๊ะนี่เลย

ต้นมะนาวเอาไว้พอผลออกเป็นลูกเบอร์เริ่มแล้วเนี่ย
โอ้โหถึงเวลาเก็บเกี่ยวสิคะ
ผู้ช่วยตัวจิ๋วค่ะน้องดินน้องดิน
ช่วยคุณแม่ตัดมะนาวแบบสุดแรงไปเลยนะคะ

คุณผู้ชมเออใหญ่กว่าหน้าน้องอีกมั้งเนี่ย

ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเต็มตะก้าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะ
บ้านนี้มันดาวดกเหลือเกินนะคะ

เดี๋ยวน้องดินเนี่ยได้ออกมาช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเก็บอีกแน่นอน มะนาวเนี่ยว่าดกแล้วอยากจะให้ลูกเนี่ยดกเหมือนมะนาวจังเลยบ้าน เนี้ย อืม เอ อ เนาะเมื่อ ไหร่เขาจะมีเบบีคนที่สองสักทีนี่ก็รอลุ้นอยู่นะ